แล้วก็เป็นการประสานกับตำรวจทางหลวงในรายการเช้าวันนี้
ดังนั้นเช้านี้เราพูดคุยกับพลตำรวจตรีสมชายเก่าสำราญนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ

สวัสดีครับ ผมพลตำรวจตรีสมชาย ขาวสำราญผู้บังคับการตำรวจทางหลวงครับ
ครับท่านผู้บังคับการครับสงกรานนี้วางแผนมาตรการ
ในการดูแลความปลอดภัยแล้วก็การจัดการจราจรทางหลวง

ครับเนื่องจากรัฐบาลได้มีนโยบายในการ สร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนครับ
เน้นเรื่องการความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
เราเลยมีมาตรการในสองมาตรการหนึ่งเรื่องของการอำนวยความสะดวกแล้ว
ให้บริการประชาชนสองก็เรื่องของการลดและป้องกันอุบัติเหตุครับ
ครับมาตรการต่างเหล่านี้นะฮะถูกนำไปใช้บนท้องถนน
แล้วก็จะเข้มงวดช่วงวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ยังไงบ้างฮะท่าน
ตามเจ็ดวันอันตรายที่เป็นมาตรการกวดขันของทางรัฐบาลนะครับ
ก็คงช่วงวันที่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดครับ
แต่ที่ตำรวจทางหลวงเราดำเนินการมาร่วมกับกระทรวงคมนาคม
คือดำเนินการตั้งแต่วันที่สี่เป็นต้นมานะครับ
ในเจ็ด วันแรกก็คือวันที่ห้าถึงวันที่สิบครับ อืม
แล้วก็ช่วงที่สองนะครับก็คือวันที่สิบเอ็ดถึงสิบ
และช่วงที่สามคือ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เป็นช่วงการประเมินผลครับ
เจ็ดหน้าเจ็ดระหว่างเจ็ดหลังทำตลอดนะครับ
ท่านครับมีเส้นทางไหนอะไรอย่างไรที่ต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมฮะ
เส้นทางที่เราควรจะเฝ้าระวังก็คงยังเป็นเส้นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็มีปริมาณรถโดยเฉพาะถนนมิตรภาพเองนะครับ
ซึ่งตอนนี้เองเราสังเกตพบว่าประชาชนมักจะนิยมเดินทางในช่วงเวลากลางคืนนะครับ
สายอีสานถนนมิตรภาพนะครับ แล้วก็อย่างเช่นช่วงช่องเขาเนินสูงเนี่ยมีการปรับยังไงบ้างไหมฮะท่านครับ
เรามีการดำเนินการในการควบคุมนะครับ ตำรวจทางหลวงเอง
ร่วมกับกรมทางหลวงนะครับในการสำรวจจุดเสี่ยงจุดอันตรายต่าง
รวมถึงจุดที่อาจมีปัญหาการจราจร
เช่นการขึ้นทางเนินเขา
นะครับกบินบุรีนาดีปักทงชัยนะฮะ
คืนจุดที่มีการก่อสร้างให้กับประชาชน
แล้วก็เตรียมที่จะเปิดช่องทางพิเศษในจุดนั้นแล้วครับ
ประชาชนอยากทราบว่าเส้นทางไหนควรเลี่ยง
หรือว่าเส้นทางไหนจะเป็นเส้นทางลัดได้

สามารถใช้ในเว็บไซต์ของตำรวจทางหลวงได้

หรือหมายเลขหนึ่งห้าแปดหกของกรมทางหลวงที่ประสานงานกับกรมกับตำรวจทางหลวงอยู่ตลอดเวลาครับ
หรือจะดูในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ at sign highway หนึ่ง
สามครับสามารถสอบถาม และแจ้งการเกิดอุบัติเหตุหรือสภาพการจราจรที่ติดขัดได้ครับ อืม
ได้ทุกช่องทางนะฮะท่านครับการขอความร่วมมือจากประชาชนล่ะฮะ

ที่เราจากวันที่หนึ่งมีนาเป็นต้นมาเราพบว่าการฝ่าฝืนกฎจราจรยังยังมีอยู่นะครับ
นั่นหมายความว่าความปลอดภัยก็จะลดลงไปด้วยนะครับ ครับ
จากวันที่หนึ่งมี นาจนถึงปัจจุบันเมื่อวันที่สิบเนี่ยครับ อืม
เราจับกลุ่มความผิดจราจรหนึ่งแสนห้าหมื่นกว่ารายนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณาช่วยกันเคารพกฎจราจรนะครับ
เพราะว่าในช่วงเทศกาลเองมีประชาชนใช้รถจำนวนมาก

ทุกคนปฏิบัติตามกฎอุบัติเหตุก็จะลดลงครับ
อย่างปัญหาเก่าไม่ว่าจะสงกรานปีที่แล้ว
หรือว่าปีใหม่ที่ผ่านมาอย่างเช่น
เรื่องของประชาชนลงไปยกกลวยยางที่กั้นไหลทางออกเอง
แบรีเออร์ออกเองหลังจากที่ตำรวจเข้าไปกั้นไว้ตรงนี้
จะต้องลงโทษอะไรยังไงไหมครับ

ด้วยการรักษาทางกายภาพของเจ้าหน้าที่เองนะครับ อืมครับ
เรื่องของการวาง barrier วางกลวยยางต่าง
ในการที่จะช่วยกันระมัดระวังไม่ให้ป้องกันอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ
ครับขอบคุณนะครับผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
พลตำรวจตรีสมชายเกาสำราญนะครับ
ก็ไทยรัฐทีวีก็จะยังคงที่จะร่วมไม้ร่วมมือกับทางตำรวจทางหลวง
ในการที่จะรายงานสภาพการจราจรให้คุณผู้ชมทราบอย่างต่อเนื่อง
ในช่วงเทศกาลสงครานนี้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป
คราวก่อนตำรวจโดยท่านผู้บังคับการเองเปิดเผยมานะ
บอกประชาชนยกกลวยยางเจ้าหน้าที่ไหลทางออก
ยกแบรีเออร์ใหญ่ออกเองเลยเพื่อจะกลับรถเองอะไรอย่างนี้
ดังนั้นขอความร่วมมือในเรื่องของพฤติกรรมของผู้ขับขี่ด้วยนะครับ